ไปดูเหตุการณ์ที่นครนายกค่ะผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าในตีนะคะ
เมาเหล้าแล้วก็ไปก่อเหตุอารวาสในโรงเรียนคุณผู้ชมค่ะ
คราวนี้เนี่ยยิงหนังสติ๊กใส่แม่ค้าขายลอตเตอรี่
โดนที่เหนือคิ้วขวาเกือบจะโดนลูกตาค่ะ
ทำให้ทั้งครูนักเรียนอยู่ในอาการหวาดภาวะค่ะ
นี่คือในตีนะคะอายุประมาณห้าสิบปี
เราจะเห็นว่าเขาอยู่ในอาการเหมือนกับว่าตะโกนด่าทอจับเนื้อหาใจความไม่ได้ค่ะ
ตามรายงานเนี่ยบอกว่าในตีมีอาการอารวาสคว่างปลาข้าวของในโรงเรียนวัดสะพาน
ตำบลอาสาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
แล้วตรงนี้เป็นศูนย์เด็กเล็กนะคะ
ก็คุณมริวัลทองประสาทซึ่งเป็นคุณครูเนี่ยก็เล่าบอกว่าในตีเนี่ยเอาลูกแก้วมาให้เด็กๆนะคะ
ตอนที่เขาเล่นเตะฟุตบอลกันอยู่ในสนามเด็กก็ไม่รับค่ะ
ตรงนี้เลยทำให้ในตีไม่พอใจคว่างข้าวของไปในสนาม
ครูเห็นท่าไม่ดีก็เรียกเด็กขึ้นอาคารเรียน
ในตีเนี่ยพอเห็นแบบนั้นก็จับลูกหมาสองตัวทุ่มลงที่พื้น
ทางโรงเรียนจึงแจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบนะคะแต่พอในตีเห็นแบบนั้นก็ปั่นจักรยานหนีไปก่อน
หลังจากนั้นไม่นานย้อนกลับมาอีกค่ะมาอารวาสอีกรอบนึงเนี่ยค่ะ
นี่คือนี่คือเศษซากที่เกิดจากการที่ในตีเนี่ยอารวาสค่ะ
คิ้วขวาเกือบจะโดนลูกตาก็เลยไปแจ้งความตำรวจสภ.บ้านนาให้ดำเนินคดีนะคะ
จนกระทั่งช่วงบ่ายสองโมงเมื่อวานนี้ตำรวจสพบ้านนากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ในตีเนี่ยขี่รถจักรยานออกมาจากโรงเรียนพอดีค่ะ
ตำรวจก็เลยรวบตัวเอาไว้ยึดเหล้าขาวหนึ่งขวดที่ตะกร้าหน้ารถนะคะ
มีร่องรอยของการดื่มไปหลายอึกแล้วค่ะ
หนังสติ๊กอีกหนึ่งอันพอให้เป่าวัดแอลกอฮอล์
ก็ได้ สองร้อยแปดสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ
ควบคุมตัวมาดำเนินคดีค่ะ
คือชาวบ้านบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
ธันวาคมในตีเองก็เคยถือมีด
วิ่งไล่ฟันชาวบ้านตำรวจก็มาจับกลุ่มไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ

ไปพบกับชาวบ้านคนหนึ่งนะคะ
เล่าบอกว่าในตีเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น
เคยทำงานอยู่ที่เกาหลีกลับมามีเงินสะสม

แล้วอาจจะเจอกับปัญหาโดนไล่ออกจากบ้าน
ก็เลยสติแตกกินเหล้าอลวาดนะคะ
ญาติเคยพาไปรักษาอาการทางประสาท
ก็ไม่ยอมกินยาชอบดื่มเหล้าแล้วอารวาสแบบนี้

เคยจ้างชาวบ้านให้ช่วยซื้ออาหารซื้อน้ำมาให้ในตีแบบประจำ
แต่ว่าในตีก็ก่อเหตุแบบนี้
ก็เลยไม่มีใครกล้าที่จะไปรับงานนี้ค่ะ
แล้วแกก็ไม่กินยา

แล้วพอมากินเหล้าก็ยิ่งไปกันใหญ่

เราเห็นเมื่อวานแจ้งไปแล้วทีนี้
ครับแกบอกว่าปล่อยไปเลยไม่ไม่ประกันแล้ว
เพราะแกช่วยมาเยอะแล้วทุกวันนี้แกก็ช่วยอยู่นะ
แกก็ให้เนี่ยซื้อกับข้าวไว้ให้ทุกวัน
ล่าสุดนะคะในตียังควบคุมถูกควบคุมตัวอยู่ที่สภ.บ้านนานะคะ
ส่วนทางคดีนั้นตำรวจจะเชิญตัวแม่ค้าขายลอตเตอรี่มาสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากอาการบาดเจ็บดีขึ้นแล้ว
เพื่อที่จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับในตีต่อไปค่ะ